เมื่อประมาณยี่สิบหรือสามสิบนาทีที่แล้ว

มีหลายประเด็นที่ประชาชนยังเข้าใจผิดอยู่
แซนเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อคืนตอนไปจำลองเหตุการณ์ทำให้แซนนึกถึงเรื่องคืนนั้น
แซนขอโอกาสชี้แจงถึงเรื่องต่างจากมุมของแซน
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผ่านไลฟ์สดนะคะ
กราบขอโทษทุกคนพี่นักข่าว
และพี่หน่วยกู้ภัยมาณที่นี้ด้วย
หากมีเรื่องผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าค่ะ
เธอก็จะไลฟ์สดนะคะตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ